น้องครับวัยรุ่นเยาวชนทั้งหลายโดยเฉพาะน้องที่เรียนสถาบันอาชีวะนะฮะ
ค่ะ คืออย่าไปต่อยไปตีไปยิงไปฟันอะไรกันเลย สุดท้ายเนี่ย ค่ะ
ปีใหม่ก็ไม่ได้เที่ยวกันนะครับคือไม่เจ็บก็ตายใช่ไหม
หรือไม่ก็ถูกจับล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวปั๊มน้ำมันที่สแหมดำเนี่ย
ย่านบางขุนเทียนนี่ที่สองกลุ่มมาเจอกันค่ะนี่ฮะ
จอดรถกันอยู่พักหนึ่งหน้าปั๊มแล้วยิงใส่กัน ตายไปหนึ่งนะฮะ
เจ็บอีกสอง หนึ่งในสองที่เจ็บนี่คือเด็กของเด็กปั๊ม ค่ะ
คือระหว่างเนี้ยฮะจอดรถแล้วยิงยิงกันเนี่ยนี่พนักงานปั๊มเนี่ย

นี่โรสลินถึงขั้นอุ๊ยเลยเห็นไหม
คือเขาเห็นแล้วล่ะว่าไอ้วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย
มันจอดรถจักรยานยนต์อยู่หน้าปั๊มแล้วก็มีการยิงกัน
เขาก็มายืนพิงเนี่ยตรงกำแพงตรงแถวหัวจ่ายเนี่ย

ใช่ เดินมาดูนะฮะ ปุ้งมาเนี่ย
กระสุนเข้าใต้ราวนมซ้าย
บาดเจ็บสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ

พนักงานของปั๊มคนนี้เป็นชาวเมียนมานะครับชื่อนายคิมวิน
อีกคนนึงที่เจ็บเนี่ยชื่อนายพัชรพลนะฮะบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเสียชีวิตนี่พัชรพลนี่ถูกยิงเข้าที่ท้องนะ
น่าจะเป็นฝั่งของคู่กรณีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ส่วนนี้คือเด็กช่างนะ ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายภูมิเมฆอินถนนอายุยี่สิบปี
กระสุนเข้าหน้าอกหนึ่งนัด คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันปตทปากซอยสแกงาม สิบ
เขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะฮะ นักเรียนช่างกลสองสถาบันเนี่ยเมื่อคืนวันก่อนเนี่ย
มันไล่ยิงกันมีเรื่องมีราวกัน พอนายภูเมฆชื่อเล่นชื่อไทเกอร์นะฮะ
ไทเกอร์เนี่ยถูกยิงปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพเมื่อวานก็ดูไปแล้วล่ะนะฮะ
แต่ให้ดูอีกทีนึงเพื่อนของเขาเนี่ยพาขี่จักรยานยนต์แล้วเห็นรถกู้ภัยมาพอดี
เพราะว่าเขาแจ้งเหตุกันแล้วว่าเด็กช่างเนี่ยมันไล่ตีกันไล่ยิงอยู่แถวนี้นะ
กู้ภัยก็ขับรถมาพอดี เพื่อนเนี่ยถึงขั้นขี่จักรยานยนต์ไปหากู้ภัยเลยนะฮะ
เพื่อบอกว่าให้ช่วยเพื่อนผมหน่อยช่วยเพื่อนผมหน่อย

ตรงไหน ไอเพี้ยนมานี้โดนยิง ได้รับแจ้งจากศูนย์เอราวัณ

ประชาสัมพันธ์ถึงรถกู้ภัยรถพยาบาลอาสาสมัครกู้ภัยใกล้เคียงซอย นี่ฮะ

สุดท้ายนี่เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
และล่าสุดครับท่านผู้ชมครับเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาความคืบหน้าเหตุการณ์นี้
เป็นวันสถาปนาสถาบันเขา

เมื่อค่ำวันก่อนเนี่ยมาเจอกันหน้าปั๊ม

แล้วยิงกันแล้วนี่คือภาพเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ

อายุยี่สิบปีเสียชีวิตได้แล้ว
พร้อมกับยึดปืนที่ก่อเหตุได้ด้วย

อัธพรกล่ำคล้ายชื่อเล่นชื่อนุ่น
อายุยี่สิบปีเท่ากับผู้ตายเลย

ดำตามไปควบคุมตัวได้เมื่อคืนนี้ คือหลังจากที่สืบสวนนครบาลเก้ากับสน.

ได้มาเนี่ยจะเห็นเหตุการณ์ขณะที่ ผู้ตายก็คือนายภูเมฆ ใช้ปืนลูกโม่จุดสองสองตอนที่มาจอดเจอกันหน้าปั๊มเนี่ย
ยิงใส่ฝั่งนักเรียนช่าง ต่างสถาบันก่อน อ่าที่เป็นคู่กรณี หลังจากนั้นจังหวะที่ผู้ตายเนี่ยคือ
นายภูมิเมฆเนี่ยเขากำลังยิงใส่ฝั่งคู่อริ นายอัธพรหรือว่านายนุ่น ก็ชักปืนบีบีกัน
หน้าอกภูเมฆเลยนะฮะ ค่ะ ล้มลงกลางถนนแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็พากันเนี่ยพาขึ้นรถจักรยานยนต์
จะ ขี่ไปโรงพยาบาลหรือยังไงก็ไม่รู้เจอรถกู้ภัยอยู่ก็เลยไป
เคาะกระจกเรียก ไปบีบแกร่เรียก แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับ
คือเพื่อนของภูมิเมฆเนี่ย พอเห็นภูมิเมฆเขาถูกยิงแล้วล้มกอง
กับพื้นเนี่ย บางส่วนก็พยายามจะช่วยพาไป ส่งโรงพยาบาลนะนะ ค่ะ
แต่ก็มีบางส่วนเจ้าหน้าที่บอกเห็นกล้องวงจรปิดแล้วนะ หยิบ
ปืนของภูมิเมฆที่หล่นอยู่นั่นแหละ เอามายิงใส่คู่อริต่อ ยังไม่
หยุด ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันไปนะ ตอนนี้ ยังไม่หยุดอีกค่ะ
เท่ากับว่าจับได้สี่แล้วนะฮะแต่คนสำคัญเมื่อคืนนี้ที่จับได้
ก็คือนายอัธพรที่เป็นมือยิงนะฮะที่ยิงนายภูมิเมฆจนเสียชีวิต
สอนอสแหมดำวันนี้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ รวมแล้วสี่คน
แล้วฮะ ค่ะ ตอนแรกจับได้สามบวกอีกหนึ่งเมื่อคืนคือมือยิงที่ยิงเขา
ตายเนี่ยก็เป็นสี่แจ้งข้อหาคือร่วมกันฆ่านะครับแล้วก็พยายาม
ฆ่าด้วยที่เหลือเป็นเรื่องของอาวุธปืนแล้วก็ทะเลาะวิวาสใน
ทางสาธารณะโดยมีอาวุธ แล้วตำรวจบอกว่าไม่ได้แจ้งแค่ฝั่งที่
ไปยิงเขาตายนะ ฝั่งเพื่อนของผู้ตายนี่ก็แจ้งข้อหาเดียวกัน
เลยนะครับเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดเจนว่าต่าง
ฝั่งต่างยิงใส่กัน ก็ร่วมกันพยายามฆ่าอะไรพวกนี้ทั้งนั้น
หมดเลยนะฮะ นี่ฮะข้อหาทั้งหมดนะครับทุกผู้ชมครับตอนนี้จับ
ได้สี่นะแต่ดูในภาพจากกล้องวงจรปิดมันเยอะกว่านั้นค่ะ
แน่นอน มันเยอะกว่านั้นแน่นอน เดี๋ยวไล่ตามต่อตำรวจบอก เยอะกว่านั้น ค่ะ
แม่ของกลุ่มนักเรียนช่างฝั่งที่ไปยิงเขาตายนะ บอกว่าลูก
เนี่ยเรียนจบมาได้สามสี่ปีแล้วค่ะวันเกิดเหตุลูกเอา
พวงมาลัยไปไหว้พระเจ้าตากที่วงเวียนใหญ่เนื่องจากเป็นวัน
สถาปนาโรงเรียน แต่มาถูกอีกฝั่งนึงเนี่ยดักยิง แม่บอก
ว่าแม่เครียดมากกินข้าวไม่ได้เลยแล้วขอยืนยันได้
ลูกชายของแม่เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แค่ไปอยู่ใน

ก็เครียดสิคนทำมาหากินแล้วอะทำไม่ได้อะ เขาไม่ได้

เกี่ยวคือเกี่ยวในการไปด้วยกันร่วมร่วมพูดร่วมเขามามีแต่
ผู้ร่วมยืนอยู่ตรงนั้น ขณะที่พลตำรวจตรีพงษ์อานันต์
คล้ายคลึงภูมิครับการตำรวจนครบานเก้า
บอกว่าขณะนี้ผู้ต้องหาที่ถูกจับดำเนินคดี
สองฝั่งนี่จับได้สิบแปดคนละ
นี่ฮะ ฝั่งผู้ตายนี่สิบเอ็ด
แต่ความจริงก็ยิงใส่กันทั้งสองฝั่งนั่นแหละ ค่ะ
โดยนี่ฮะฝั่งผู้ตายนี่เขาเป็นฝั่งสมุทรสาครอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นฝั่งธนบุรีนะฝั่งเจ็ดคน
แล้วก็มีตัวคนเจ็บนะคนเจ็บอีกคนนึงนะฮะที่ไม่ใช่เด็กปั๊มอะนะ
คนนั้นเนี่ยถูกยึดปืนได้สองกระบอกด้วยนะครับ
แล้วก็มีปืนลูกโม่จุดสองสองอันนี้เป็นฝั่งของผู้ตาย
กับบีบีกันดัดแปลงจุดสามแปดศูนย์นี่เป็นฝั่งของคู่กรณีนะฮะอ่า
คนเจ็บด้วยคนนึงนะอ่ารวมคนเจ็บด้วยนะฮะอ่า

ประชาชนเนี่ยมันก็เป็นเหตุที่ทางตำรวจเราเนี่ย

อย่างเฉียบขาดอย่างที่ผมบอกไปเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับ
บุคคลนะครับมีผู้คนประชาชนได้รับบาดเจ็บซึ่งเขาไม่ได้รู้เห็น
อะไรทุกคนต้องต้องรู้บทบาทตัวเอง
ก็จะต้องพบกับ จุดจบในลักษณะนี้
ท่านต้องถูกดำเนินคดีแต่กฎหมายมันจะก้าวล่วงไปถึง

หรือยังครับท่านตำรวจบอกเหลืออีกสามนะ

เหลืออีกสาม แต่รู้ตัวหมดแล้ว ค่ะ
ฝั่งละกระบอกนะฮะเดี๋ยวก็จะตรวจสอบต่อว่าปืนเนี่ยเป็นของใคร
แต่ภาพวงจรปิดมันก็ชัดอยู่ว่าใครยิงอะไรยังไงบ้าง
คือวันนี้นะพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กที่ถูกจับได้
ที่เขามาที่โรงพักที่เราได้คุยด้วยเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
เมื่อวานนี้ก็มีที่ถูกจับได้แล้วก็มาที่โรงพักที่เราได้คุยด้วย
ก็จะบอกเหมือนกันหมดเลยว่าลูกของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นเด็กที่จะไปก่อเหตุ
เป็นเด็กที่จะไปเป็นคนหาเรื่อง บังเอิญเนี่ยไปกับเพื่อน
หรือว่าถูกรุ่นพี่ชวนไปถูกเพื่อนชวนไป
ผมเลยยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะตกลงใครเป็นคนก่อเหตุ
ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือไม่ได้ก่อเหตุเลยคือเพื่อนชวนไปทั้งนั้นเลย

ประมาณอย่างนั้นเลย เดี๋ยวให้ตำรวจเขาไล่ต่อกันแล้วกัน ค่ะ
ให้ตำรวจขยายผลต่อนะคะทีนี้มาดูเรื่องนี้กัน